คนนี้เนี่ยน้ำตาลชะลิตาเนี่ยได้มงมาก็นานแล้วนะคะ
ปีกว่าสองปีเข้าไปแล้วแล้วก็ตอนนี้มีนางงามคนใหม่รุ่นน้องเข้ามาแล้วสำหรับมาริยา
เพราะฉะนั้นกระแสเปรียบเทียบมาอีกแล้วนะคะล่าสุดเนี่ยเขาไปงาน แอล Fashion Week กันมาใช่ไหมคุณ
บงนางแบบทั่วฟ้าเมืองไทยดาราเซเลปไปงานนี้กันหมดรวมไปถึงสาวน้ำตาลชลิตาก็ไปร่วมชมงานนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ถึงไม่ได้ร่วมเดินแบบกับเขาบ้างก็เลยถูกชาวเน็ตจับไปโยงสร้างปมดราม่าใหม่ขึ้น
ว่าเป็นนางงามตกกระป๋องซะแล้วล่ะสิเพราะว่าถูกเปรียบเทียบกันกับมาริยาภูลเลิศลาบ
เพราะว่ามาริยาเนี่ยไปเดินโชว์ถึงแปดโชว์เลยทีเดียวส่วนน้ำตาลเนี่ยได้นั่งเกาะขอบเวทีเฉยๆ
งานนี้น้ำตาลจะว่ายังไงบ้างฟังน้ำตาลหน่อยค่ะ
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะเพราะว่าตานเองก็ไม่ได้เป็นนางแบบ
แล้วอีกอย่างหนึ่งปีที่แล้วตังก็ไม่ได้เดินตังก็มาดูปกติอยู่แล้ว
หนูเองไม่ได้สูงแบบขั้นนางแบบขนาดนั้นแต่ว่าแค่เขา ดีไซเนอร์เชิญมาให้มานั่งดูแค่นี้ก็เป็นเกียรติมากแล้วค่ะ
มาริยาเขาเป็นสายนางแบบอยู่แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็แบบทำงานในวงการมาตั้งนานแล้ว
ตานเองก็แบบไม่เพิ่งเข้ามาเองด้วย
จริงแล้วมันเปรียบเทียบไม่ได้เลยค่ะว่าเราแบบได้เดินหรือว่างานหดหรือมันอะไรยังไง
เพราะว่าคือการที่เรามาร่วมงานอย่างนี้มันก็เป็นอย่างหนึ่งที่แบบเราก็มาในฐานะที่เป็นแขกของเขาอะไรอย่างนี้
จริงแล้วตันก็ไม่ได้คิดแบบทำไมเราถึงไม่ได้เดินอะไรอย่างนี้
เพราะว่าปีที่แล้วเราก็ไม่ได้เดินปีนี้ไม่ได้เดินไม่เห็นเป็นไรเลย
ตอบดีตอบเก๋ทัศนคติคิดบวกเป็นเลิศค่ะ
ถึงจะไม่ได้เดินแต่จะบอกเลยนะคุณผู้ชม
ว่าน้ำตาลเนี่ยนั่งฟ้อนโรนะจ๊ะอยู่แถวหน้านั่งปรบมืออย่างนี้สวย

เพราะเขาเลือกมาแล้วว่าต้องสวยแซ่บนะคะ

ก็แต่งตัวนะไม่แพ้นางแบบไม่แพ้เซลปทั่วไปที่ไปงานเหมือนกัน
แบรนด์เนี่ยก็เอาเสื้อผ้ามาให้น้ำตาลใส่เหมือนกัน

ก็อย่ามาเปรียบเทียบกันเลยค่ะก็มีความสวยคนละสไตล์นะคะ
ก็เรื่องของใครชอบก็เรื่องของเขาเนาะ
ใช่ก็ว่ากันไปเดี๋ยวเราก็ส่งกำลังใจให้กับมาริยา